คุณผู้ชมคะวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะได้เกิดปรากฏการณ์
สุริยุปราคาวงแหวนนะคะก็คือเงาของดวงจันทร์บทบังดวงอาทิตย์นะคะ
แต่ในบ้านเราจะพบเห็นได้แบบไม่เต็มดวง
ในทางโหรศาสตร์หมอไก่เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเอาไว้แบบนี้
เขาบอกว่าปรากฏการณ์นี้จะส่งผลกระทบโดยตรงกับสองราศี
นั่นก็คือราศีเมทุนกับราศีธนูค่ะ
มีเหตุเดือดเนื้อร้อนใจเกิดสิ่งไม่คาดฝันขึ้น

จะส่งผลกระทบโดยตรงเลยกับชาวราศีเมถุน

อะไรที่เกี่ยวข้องกับราหูเนี่ยจะหมายถึง

อยู่ดีมันก็เกิดขึ้นแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจ

อย่างในเรื่องงานต้องระวังอย่างยิ่งเลยนะคะ

อยู่ดีก็เกิดปัญหาขึ้นเราทำงานปกติของเราเนี่ย
แต่ว่ากลับมีปัญหางานงอกขึ้นมานะคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของพวกคดีความ
คดีความเกี่ยวกับเรื่องของพวกการขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ
ในช่วงนี้เวลาที่เราจะทำสัญญากับใคร
ทำธุรกรรมหรือว่าจะไปพูดอะไรกับใคร

ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการมีเรื่องมีราวมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ

อาจจะต้องระวังก็คือในเรื่องของพวกการโดนแกล้ง
การโดนแกล้งโดนนินทาโดนว่าร้าย
โดนแบบว่าเหมือนกับใส่ไฟเบื้องหลังอะไรอย่างนี้เป็น

อีกราศีหนึ่งที่จะโดนอิทธิพลนะคะ
ในเรื่องของราหูอมจันทร์อมอาทิตย์เนี่ยนะคะ
ก็คือชาวราศีธนู

โดยเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นจากคน
ถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานร่วมกับคนหมู่มาก

มีปัญหาในเรื่องของการประสานงาน
พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเข้าใจ
หรือว่ามีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกัน

ใครที่ราศีเมทุนกับราศีธนู

แต่ไม่ต้องกังวลค่ะหมอไก่ฝากบอกวิธีแก้เคล็ด

มันเข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรมแล้ว

ดังนั้นเราก็ต้องแก้เคล็ดด้วยการให้ความรู้
อย่างเช่นการบริจาคหนังสือธรรมะ

อย่างเช่นถ้าคุณอายุสามสิบก็บริจาคไปสามสิบเอ็ดเล่ม

เป็นการแก้เคล็ดได้อีกทางหนึ่งนะคะ

มาแล้วก็ผ่านไปสิ่งสำคัญคือเรา
ใช้ชีวิตอย่างมีสติอันนี้สำคัญที่สุดนะ